ช่วงคลื่นลมแรงแบบนี้วิถีชาวเลเนี่ยเขาจะออกไปจับปูม้าในทะเลกัน
ไปดูวิถีชาวเลกันหน่อยว่าจะฝ่าคลื่นลมแรงยังไงบ้างค่ะ โอ้โห ลมแรงขนาดนี้ คุณ
จริงถ้าทางอุตุเขาก็ต้องเตือนนะว่าเรือเล็กควรงดออกจากฝั่ง ถูกต้อง
คือชาวประมงพื้นบ้านเนี่ยยังต้องเผชิญกับภาวะคลื่นลมแรงชาวประมงพื้นบ้านส่วนใหญ่เขาจะหยุดออกเรือชั่วคราว
แต่ก็มีบางส่วนเขาอาจจะต้องดูว่าวันที่มันไม่ได้แรงมากเอาง่ายนะ
ถึงจะออกไปจับปูม้าได้เพราะปูม้าราคาดีกิโลกรัมละสามร้อยยี่สิบ
เขานำเรือประมงพื้นบ้านออกไปเก็บอวนปูม้ากลางทะเลแบบนี้
เห็นไหมเห็นไหมนี่เขาจะวางทิ้งไว้หลายวันก่อนคุณแล้วค่อยออกไปเก็บนะคะ
อาจจะต้องเสี่ยงกับภาวะคลื่นลมแรงบ้างแต่ว่าอาจจะต้องดูว่าวันไหนที่มันไม่ได้แรงมากจนเกินไปถึงจะออกไปเก็บได้
ถ้าแรงมากเกินไปอันนี้อันตรายเขาก็จะไม่ออกนะคะ
ชาวประมงบอกว่าจริงแล้วเนี่ยปูม้าราคาดีมากแล้วต้องจับมาเป็นๆถึงจะขายได้ราคา จริง
คือต้องยอมรับว่าปูม้าเป็นที่ต้องการของตลาดเยอะมากขึ้น
ทั้งเอามายำทั้งอะไรต่างอย่างนี้ใช่ไหมแล้วราคามันดี
คุณดูดิตัวใหญ่แล้วตัวเป็นแบบนี้เลยนะ
นายชามินหนุดทองวัยสามสิบสามปีเนี่ยนะคะชาวประมงคนหนึ่ง
เขาเล่าให้ฟังบอกว่าเขาออกไปเก็บอวนปูห้าสิบผืน
ความยาว สามจุดห้า กิโลเมตร
คือขากลับเขาบอกว่าก็หวาดเสียวเหมือนกัน
เพราะว่าวิทย์จะโดนคลื่นซัดเรือจมอยู่เลย
แต่โชคดีปลอดภัยขึ้นฝั่งได้
อันตรายต้องบอกฝากเตือนนะจริงไม่ควรนะ
เรือเล็กงดออกจากฝั่งนะแต่ว่าพอขึ้นฝั่งมา
เขาจะช่วยกันปลดปูออกจากอวนใช่ไหมแล้วปูเป็นเป็นอะ
กิโลกรัมละสามร้อยยี่สิบ
บาท แล้วตัวหนึ่งน่าจะเป็นโลได้นะบางตัวประมาณเกือบเกือบ
เกือบเกือบโลใช่น่าจะประมาณสองสาม
ถ้าไซส์แบบนี้น่าจะประมาณสักสี่ สามสี่ตัวโล
ใช่ประมาณสามตัวโลนะคะก็วันหนึ่งอะ
สามารถจับปูม้าได้นะสามสิบกิโลกรัม
กิโลกรัมละสามร้อยยี่สิบบาท
คูณอยู่แป๊บนึง ประมาณหมื่นหนึ่งเก้าพันหกร้อย ในฐานะ
คุณรายได้ต่อวันแต่เอางี้มันไม่ได้ได้ทุกวัน
แล้วบางช่วงที่มรสุมมันแรงออกไม่ได้ก็คือออกไม่ได้
ก็ต้องยอมนะคะยังไงอ้าวใช้ความระมัดระวังกันด้วยเนาะ
พ่อแม่พี่น้องทั้งหลายนะจ๊ะ จ้ะ
แบบนี้ก็เป็นกำไรของคนกินอะหวานอะเนี่ยตัวใหญ่อันนี้ตัว
ใหญ่นะอันนี้ตัวใหญ่เนี่ยสามตัวโลได้ดิฉันว่านะ